เล่นกันในที่ทำงานคือจะเล่นจะเฮฮาจะอะไร
กายกรรมผ่านผลกันระหว่างเพื่อนด้วยกัน

สาวสองคนนี้เพื่อนพยายามจะยกตัวขึ้น
คงจะแบบทำเหมือนแบบโอ้โหต่อตัวกันขึ้นไปอะ
แล้วปรากฏเกิดอะไรขึ้นกับเธอดูค่ะ
เดี๋ยวเขาทำอะไรกัน
เขาทำอะไรกัน
คือแบบพยายามจะเล่นเล่นแล้วโชว์กายกรรมผาดโผน
สาวสองคนนั้นน่ะเธอเพื่อนยกตัวขึ้นไปเสร็จ
ปรากฏหัวทะลุฟ้าเพดานขึ้นไปเลย
น่าจะทะลุตึกขึ้นไปเลยค่ะ

คือกลายเป็นทะลุฝ้าเพดานและจังหวะลงทีมงานเดี๋ยวเอาอีกทีนะ

เขาบอกว่าเพื่อนแท้คือเพื่อนที่ต้องหัวเราะก่อนเข้าไปช่วย
เออ นี่ เนี่ย ทุกคนหัวเราะหมดเลย หัวเราะก่อน
หัวทิ่มลงมากระแทกพื้นแต่ด้วยอะไรก็ตาม
เธอยังสามารถพยุงตัวเองขึ้นมาแล้วยืนขึ้นมาได้
แล้วที่สำคัญยังหัวเราะกับเพื่อนอีกต่างหากค่ะ

ใช่คุณรู้ไหมคลิปนี้คนดูเป็นล้าน
หลายคนบอกโอ้ยบอกได้คำเดียวเลยนะคะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิแต่ว่างานนี้วิเกือบขิดค่ะ
ปกติเขามีขี่พายุทะลุฟ้า